ทางด้านของกระทรวงการคลังนะครับมีการเตรียมจัดทำเสื้อดำรวมทั้งริบบิ้นสีดำครับ
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนรับสวัสดิการแก่รัฐ
นะครับเอาไว้กว่า แปด ล้านรายครับ
นายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า
กระทรวงการคลังได้หามลืมร่วมกับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ

เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนรับสวัสดิการกับรัฐจำนวน แปด ล้านราย
โดยให้แต่ละธนาคารนะครับจัดทำเสื้อสีดำแจก
หรืออาจแจกเป็นริบบิ้นสีดำด้วยก็ได้
เพื่อรับผิดชอบแจกเสื้อให้กับคนที่ลงทะเบียนไว้กับแต่ละธนาคารด้วยครับ
พร้อมกันนี้มอบนโยบายให้หน่วยงานกระทรวงการคลังตั้งบูธบริเวณสนามหลวง
เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอาทิ
น้ำดื่มแล้วก็แจกอาหารด้วยครับ
จากนี้ยังเตรียมจัดหามาตรการบางอย่างขึ้นมา
ช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคบริการที่ยอดขายลดลงไปนะครับ
เช่นอย่างนักดนตรีหรือว่าภาคธุรกิจที่มีรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ต
แต่ต้องเป็นมาตรการที่ไม่กระทบกับความรู้สึกของประชาชน
ที่อยู่ในภาวะความโศกเศร้า

กระทรวงการคลังก็มอบหมายให้ธนาคารของรัฐ
สำรองสภาพคล่องเอาไว้ให้อย่างเพียงพอ
เพื่อเกิดกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
เช่นเดียวกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ได้ให้ธนาคารพาณิชย์เตรียมการไว้

ซึ่งจนถึงปัจจุบันมาตรการที่เตรียมไว้ก็ไม่ได้ใช้
เพราะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงที่ต้องใช้สภาพคล่องจากธนาคารของรัฐครับ